ยกรัฐมนตรีก็เฝ้าติดตามอยู่ที่บ้านพัก
ไม่ได้มีไม่ได้มีแผนว่าจะมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
แม้ว่าจุดธรรมเนียบรัฐบาลจะเป็นจุดหนึ่งที่แกนนำเนี่ยบอกว่าจะเดินทางมาที่นี่วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ
อย่างไรก็ตามทีมข่าวของเราก็ไปติดตามดูความเคลื่อนไหวบริเวณโดยรอบ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงตอนนี้เนี่ย
ก็ยังเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
ประตูธรรมเนียบรัฐบาลทุกด้านปิดเกือบทั้งหมด
ยกเว้นบริเวณประตูสะพานอรไทย
ซึ่งก็เปิดให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปทำข่าวได้
แต่ก็ต้องมีบัตรสื่อมวลชนและบัตรสื่อธรรมเนียบรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
สำหรับการเข้าออกมีบางประตูค่ะ
ที่เปิดให้เฉพาะรถยนต์ของเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในได้

แล้วก็ห้ามรถที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปจอดภายใน
จนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนนี้นะคะ
ค่ะ ทีนี้เรื่องของการรักษาความปลอดภัยในทำเนียบเนี่ยนะคะ
ก็มีกำลังตำรวจเข้าไปประจำการอยู่ที่ตึกแดง
ที่ถนนราชดำเนินนอกตรงข้ามกับกระทรวงศึกษาธิการ
ในการติดตามสถานการณ์ของรัฐบาล
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคือข่าวออกมาเราก็ทราบอยู่แล้วแหละ
ในธรรมเนียบเขาให้เก็บพวกเอกสารสำคัญออกไปตั้งแต่สิบเจ็ดกันยาแล้ว
ส่วนนายกเช้านี้ยังอยู่ที่บ้านพัก
ยังไม่ได้เดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ

ตอนนี้เนี่ยมีกำลังตำรวจจำนวนมากมาจากหลายหน่วยค่ะ
ทยอยส่งกำลังพลไปยังสำนักงานกพ.

แล้วก็มีการนำรถขยายเสียงมาเตรียมพร้อมเอาไว้ด้วย
ขณะที่การจราจรโดยรอบยังคงเปิดสัญจรตามปกติ

ทั้งบริเวณแยกมักขวานสะพานมักขวานรังสรรค์
ถนนราชดำเนินนอกถนนราชดำเนินกลาง
ยังคงมีรถสัญจรได้ตามปกติ
ยังไม่มีการปิดกั้นอะไรนะคะ
เช่นเดียวกับที่บริเวณพระราณพระราชวังดุสิต
หรือที่เราคุ้นกันว่าลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ย
ซึ่งเป็นจุดผ่านจุดเคลื่อนขบวน
จากถนนราชดำเนินไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
มีประชาชนใช้สัญจรไปมาตามปกติ

ยังไม่มีการนำแท่งเบรีเออร์มาปิด
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะฝ่ายความมั่นคงได้เตรียมแท่งแบรีเออร์
เป็นแท่งปูนซีเมนขนาดใหญ่สูงถึงสองเมตร
แล้วก็มีแท่งแบรีเออร์แบบพลาสติกมาวางเตรียมเอาไว้ภายในกองทัพภาคที่หนึ่ง
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการดูแลรักษาความปลอดภัยพื้นที่
โดยรอบลานพระบรมรูปทรงม้านะคะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่มีการดำเนินการในเรื่องนี้
เพราะว่าฝนเองก็ยังตกลงมาปล่อยๆไม่มีท่าทีว่าจะหยุดแต่อย่างไร
เดี๋ยวเราจะมีการดูความคืบหน้าในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีด้วย
ใช่นะฮะก็ต้องรอติดตามเพราะตอนนี้ความเคลื่อนไหวจากทางแกนนำ
ไม่ว่าจะเป็นรุ้งไม่ว่าจะเป็นเพนกวิน
ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ

คุณซายเจริญปุระเขาก็แวะมาตรวจโรงครัวดาราประชาธิปไตย
ก็เป็นโรงครัวที่ได้รับการสนับสนุน
จากการบริจาคเพื่อนจากเพื่อนดาราแล้วก็คนในวงการนั่นเอง